กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ และเพื่อนสมาชิก รวมทั้งคณะรัฐบาล
เนื่องในวาระนี้เป็นวาระแรก ของการประชุมร่วมพร้อมกันระหว่าง
สองสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
ซึ่งเป็น ฝ่าย อำนาจอำนาจนิติฝ่ายนิติบัญญัติ
ส่วน คณะรัฐบาล ฝ่ายบริหารเป็นโอกาส พิเศษ
กับผมจึงขอ อ่านบทกวี
เนื่องในวาระอันเป็นปฐมฤกษ์นี้ด้วยบทกวีดังนี้ครับ
ขอภาพฉายกวีด้วยครับ
ครับมองไม่เห็นนะฮะ
รัฐสภา รัฐสภา

รัฐสภา คือปากเสียงปวงประชาทำหน้าที่
หนึ่งต้องมีคุณธรรมคือความดี
สองต้องมีจิตสำนึกทางการเมือง
สาม ส่วนตัวต้องขึ้นต่อส่วนรวม
สี่ การมีส่วนร่วมต้องสืบเนื่อง
ห้า ส่วนรวมเป็นหลักไม่ยักเยื้อง
ส่วนรวมเป็นหลักไม่ยักเยื้อง
ห้าประการนี้คือเรื่องหน้าที่เรา
สุริยันจันทราจักรราศี
หมุนเคลื่อนวันเดือนปีมีใหม่เก่า
การเมืองต้องโปร่งใสไม่ทึมเทา
สะท้อนเงาสีทองส่องศรัทธา
คือสปายสถานธรรมสถิต
พิทักษ์สิทธิเสรีภาพอันทรงค่า
ประโยชน์สุขส่วนรวมร่วมนำมา
สมเป็นธรรมสภาของประชาชน สมเป็นธรรม
ของประชาชนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณรัฐปลูกไพบูลย์ครับ

ที่ได้กรุณา บทกวีมาให้สภาของเรานะครับ